ข่าวนี้ถ้าใครมีสามี

จะได้เปย์หนักเหมือนคุณเจมส์เรืองศักดิ

เปย์แปดสิบห้าล้านของจริงต้องคนนี้เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ
แท่นสามีแห่งชาติตัวจริงไปแล้ว

โฉนดที่ดินมูลค่า แปดสิบห้า ล้านบาทนะจ๊ะ
ฉลองวันเกิดครูก้อยภรรยาคนสวยค่ะ
เนื่องในวันเกิดหนึ่งมกราคมที่ผ่านมานั่นแหละ
แล้วก็มีการเขียนแคปชั่นแซวภรรยาด้วยนะ
บอกว่าเมียไม่เคยร้องขอกระเป๋ารถนาฬิกาเลยอะ
ถามหาแต่โฉนดที่มีตาครุฑสีแดงเท่านั้น

งกว่ากระโปรงกระเป๋าอีกนะ โอ้โหคุณและทิ้งท้ายด้วยนะ
แท็กไว้แบบนี้คุณพ่อบ้านโปรดจำ
แล้วนำไปใช้จ้าแฮสแท็กรักเมียต้องเปย์เมีย
แฮชแท็กน้ำพักน้ำแรงนี้เพื่อเมีย

มีอีกไหมแบบพี่เจมสเรืองศักดิ์เนี่ย

โอ้โหตอนนี้เอาตัวเองยังไม่รอดเลยนะคะ

พี่เจมส์เนี่ยเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
ก็บอกว่าอย่าไปตีเรื่องมูลคงมูลค่าเลย

แต่ให้คิดว่านี่แหละเป็นความตั้งใจ

ให้กับภรรยาคนที่เรารัก

อันชายใด ทุ่มเทชีวิตให้กับภรรยา

สิ่งที่เราหามาได้ในชีวิตเนี่ย
เราก็ควรให้ภรรยาของเรานะครับ

ก็เป็นสิ่งที่คู่ควรกับภรรยา
จริงแล้วสิ่งของนอกกาย
ก็ไม่สำคัญเท่ากับการดูแล นะครับ
เราก็จะมี การดูแลต่อไปกันจนแก่เฒ่า

ตอนนี้นะคะสามีที่ติดตามดูบันเทิงไทยรัฐ

นะจ๊ะแต่ดิฉันสังเกตพี่เจมส์นิดนึงนะ
ตั้งแต่ให้โฉนดที่ดินภรรยาไป
สิบห้าล้านดูพี่จะเสียงเบาลงไปเยอะเลยนะคะพี่นะ
ดูเศร้าแต่มีความสุข

บ้านใครบ้านมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ก็ ใช่ค่ะ